ดูเรื่องขโมยขโจนกันหน่อยค่ะคราวนี้มาขโมยฝาท่อระบายน้ำที่มัน เป็นเหล็ก อะคุณ ครับโอ้ โห
หนักตั้งแบบยี่สิบกว่ากิโลเอาผ้าห่อไว้นะ
แล้วก็รีบขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปแต่นี่เห็นไหมกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
นี่ตอนมาจอดกลางดึกแบบนี้นะฮะ เห็นเลยอะค่ะว่าวิธีการเนี่ยเป็นยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยนะ นี่ค่ะ เออนี่คือใช้เขาใช้เวลานานพอสมควรนะ
เพราะกว่าจะยกตระแกงออกมาจากตรงท่อได้มันหนัก ใช่
โอ้โหกว่าจะยกแล้วยกคนเดียวอะ เนี่ยอันนี้เกิดขึ้นตอนตีสามเลยนะคะ
แล้วดูนะคุณผู้ชม คือเขาไปขโมยเห็นฝาท่อใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ย
ซึ่งเขาเอาขโมยเสร็จแล้วนะเขาเอาผ้าห่อ ห่อแล้วก็เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์นี่นี่ตอนขึ้นมอเตอร์ไซค์
ความพยายามเป็นเลิศนะแล้วก็ทำเหมือนแบบว่าไม่ได้ทำผิด
เออเนียนไปเลยแต่เขาไม่รู้หรอกว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้
นี่ตอนที่เขาหนีไปเนี่ยนะเขาก็หนีไปตรงเส้นสะพานราเมฆชุมชนท่าโพ
ตอนแรกที่ผมดูคลิปนี้นะคุณคิดว่าเขาจะเอาไอ้ตะแกงกลางถนนอีกสักอันหนึ่ง
ไม่ใช่จริงคือฝั่งทางฟุตปาดโน่น
ไม่ถ้าจะเอาอีกสักอันนึงนะโอ้โหคงยกไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวนี่แค่อันเดียวยี่สิบกิโลนี่ก็หนักมากนะคะ ครับ
แต่ปรากฏว่าไปได้ไม่ไกลค่ะหนีไปได้ไม่ถึงห้ากิโลเลย
ปรากฏว่าเขาพยายามขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงตรงแยกท่าซักที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ครับ
แต่นี่ค่ะเห็นไหม ตำรวจเนี่ยเขามอนิเตอร์เขาดูกล้องวงจรปิดเขาเห็นพฤติการตลอดทั้งคืนเลย
แล้วก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้แต่ทีนี้ตอนจับตัวได้นะคุณ

ใช่ค่ะแต่ว่าพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องแล้วนะ
แล้วที่พูดไม่รู้เรื่องตำรวจเขาเลยค้นตัวเอาทำไมมันถึงพูดไม่รู้เรื่อง
มีสาเหตุอะไรไหมปรากฏว่าไปเจอยาบ้าสองเม็ด
แล้วผ้าที่มันห่ออยู่เนี่ยค่ะห่อฝาเหล็กเนี่ยเป็นท่อระบายน้ำเนี่ยนะ
มันหนักเยอะอะมันหนักตั้งยี่สิบกว่าโล
เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนที่จับหน่อยนะคะ ถอดหมวก ถอดหมวกนี่ โอ้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปจีดีก็ได้ เดี๋ยวไปจี
นี่คุณผู้ชมคนนี้คือนายสมศักดิ์
รัฐวิราชอายุสี่สิบสองปีนะคะเขาจะ
เขาบอกว่าคนนี้ผู้ต้องหาคนนี้รู้จักกันในชื่อเอกนาวงศ์
ตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามสอบปากคำเขาก็ให้การแบบสับสนวกไปวนมา
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปตรวจปัสสาวะดำเนินคดี
ก็โดนข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ลักทรัพย์โดยมียานผ่านะเพื่อสะดวก แก่การกระทำผิด มีภาพวงจรปิดอยู่
หรือการพาทรัพย์นั้นไปให้พ้นจากการจับกลุ่มหรือว่ารับของโจร
แล้วก็พาไปดูจุดเลยอ้าวไหนก่อเหตุตรงจุดไหนทำยังไง
ก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ